พี่เบิร์ตปุ้ยนั่งเรานั่งกันอยู่สามชั่วโมงทุกวันปวดเส้นปวดอะไรบ้างไหม
กลัวใช่ไหม อะพาไปรู้จักกับหมอนวดระเบิดเส้นกันหน่อย นะครับ
เป็นยังไงอะ เออแล้วให้บริการนวดฟรีด้วยนะครับอ่า
เป็นตำรวจครับเป็นตำรวจจิตอาสาเขาชื่อว่าหมอนวดระเบิดเส้น
นวดรักษาผู้ป่วยอำมพลึกอำมภาษณ์กระดูกทับเส้น
ใช้บริการแบบฟรีเลยนะดาบตำรวจคนนี้ชื่อเล่นว่าดาบตูน
หรือว่าดาบตำรวจตรินนทัศน์เทียมทอง

ชาวบ้านทั้งเป็นอำมพลึกอำมภาษณ์ไม่ใช่รักษานะคุณผู้ชม
แต่เป็นการนวดคลายเส้นให้เขา
บางคนก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นกระดูกทับเส้นประสาท
ชาวบ้านก็มาให้หมอตูนหรือว่าดาบตูนเนี่ยนะ
นวดแบบฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย
ผู้เท่าผู้แก่คนป่วยไปกันหมดครับ
บางคนนั่งรถเข็นมาเอออยากจะนวดคลายเส้นก็ไปนะ
มาใช้บริการกับดาบตูนอย่างไม่ขาดสาย
คนนี้ที่ใส่แมสยืนอยู่นี่คือดาบตูนนะฮะเออนะฮะ
ตูนบอกว่าได้รับวิชาการนวดคลายเส้นมาจากผู้เท่าผู้แก่
แล้วก็ทำการนวดให้กับชาวบ้านจนอาการดีขึ้น
ตัดสินใจเรียนเพิ่มเติมจากสมาคมแพทย์แผนไทย
หลักสูตรนวดแผนไทยจนมีความชำนาญ
แล้วก็มีทักษะในการนวดก็เลยหันมานวดนะฮะ
ใน เวลาว่างๆจากการทำงานเป็นตำรวจเนี่ยก็มานวดให้กับชาวบ้านที่เขามีอาการเจ็บป่วยแล้วก็ปวดข้อต่างๆนะฮะ
ล่าสุดเดินทางไปหาเพื่อนนะที่อ่างทองก็เลยไปนวดรักษาคลายเส้นให้ชาวบ้านไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เพราะเข้าใจความรู้สึกของคนที่เจ็บปวดว่ามันก็ทุกข์มากพออยู่แล้ว
อยากจะให้เขามีอาการดีขึ้นเขาจะได้มีความสุขและนั่นมันคือความสุขที่เขาได้กลับมานะครับ
ใครต้องการใช้บริการดาบตูนตำรวจจิตอาสาหมอนวดระเบิดเส้นติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ สี่ เก้า เก้า นะครับ
จริงแล้วเขาประจำอยู่แหลมชะบังชนบุรีนะฮะใครที่อยู่ชนบุรีก็ลองติดต่อกันไปนะฮะ
อันนี้เป็นภารกิจพิเศษที่ไปหาเพื่อนที่อ่างทองนะครับ
ยังไงก็ตามการจะนวดแบบนี้ต้องนวดจากคนที่ได้เรียนมานะครับ อ่า ใช่